สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงไทยนะคะ
กับการจากไปของตัวสรรยูวงกระจ่าง
นักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานการแสดงมากกว่าหนึ่งร้อยเรื่อง
บทบาทล้วนเป็นที่จดจำค่ะ
แต่หากให้ย้อนพูดถึงกันสักเรื่องหนึ่ง
ก็คงต้องขอหยิบยกละครเรื่องแรก

ย้อนไปเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพัน
คือวันออกอากาศตอนแรกของเก้าอี้ขาวในห้องแดง
ละครชีวิตวัยรุ่นของผู้จัดมายุรศาสตร์เหมือนประสิทธิเวศค่ะ
เขียนมือทองสุวรรณีสุคลทา
โดยตัวสรรยูได้สวมบทบาทบูรพา
ชายหนุ่มอารมณ์ศิลป์ที่แอบหลงรักละเวง

โดยที่ไม่รู้ตัวว่าสาวิตรีที่แสดงโดยอุทุมพรศิลาพันธ์
ก็แอบรักตัวเองอยู่เช่นกันค่ะ
และเมื่อเพื่อนรักไม่ได้อยากเป็นเพียงแค่เพื่อน
ค่ะ การดำเนินเรื่องที่บอกเล่าการใช้ชีวิตของตัวละครอย่างเป็นลำดับ
ผสมผสานการสอดแทรกเนื้อหาที่เป็นดังประสบการณ์ของตัวละคร
การหลอกลวงความสูญเสียความผิดหวังและเจ็บปวดจากความรัก
ทำให้เก้าอี้ขาวในห้องแดงประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ
กลายเป็นละครที่ได้รับความนิยมสูง
ขณะที่ว่าการแต่งตัวและทรงผมเป็นเทรนด์ฮิตไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ
แต่ความสำเร็จของเก้าอี้ขาวในห้องแดงไม่ได้มีเพียงการเล่าเรื่องชีวิตวัยรุ่นและความรักเพียงเท่านั้นนะคะ
ยังมีความลึกซึ้งภายในบทประพันธ์ที่ถ่ายทอดออกมาให้ได้ตรึงใจในหลายส่วนค่ะ
เช่นชื่อเรื่องที่ใช้คำง่ายและสิ่งของทั่วไป
อย่างเก้าอี้ขาวในห้องแดงก็เป็นการบอกเล่าถึงตัวตนของมนุษย์กับสภาพสังคม
ซึ่งเก้าอี้ขาวแทนตัวตนของตัวละครที่บริสุทธิ์ไร้มนทินความอิสระและเรียบง่าย
ส่วนห้องแดงก็แทนด้วยสภาพสังคมอันหลากหลายแสนวุ่นวายค่ะ
เก้าอี้ขาวในห้องแดงในมุมมองมนุษย์อย่างบุรพาผ่านการแสดงของตัวสรัญยู
หนุ่มอารมณ์ศิลป์ที่แม้ดูไม่เหมือนแยแสต่อสังคมใดแต่ก็ยังติดอยู่ในวังวนของห้องแดงแห่งอารมณ์ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในบทสนทนาระหว่างบุรพาและสาวิตรีที่เคยมีการวิเคราะห์ความลึกซึ้งของบทประพันธ์ในเชิงงานวิจัย
คือการบรรยายลักษณะของละเวงเพื่อนรักที่บูรพาแอบหลงรัก
ตัวบางเหมือนต้นอ้อหัวหยิกเหมือนลูกเงาะตาใสเหมือนน้ำค้างบนยอดย่า
ไม่รู้เขาใสอยู่ได้ยังไงท่ามกลางความกล้าแข็งหยาบกระด้างของสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน
ความหมายที่ว่านั้นนะคะเป็นการตั้งข้อสงสัยของสาวิตรีที่มีต่อเก้าอี้ขาวหรือละเวง
ว่ายังคงความใสได้อย่างไรในห้องแดงที่กล้าแข็งหยาบกระด้างนั้นค่ะ
ซึ่งเป็นชื่อที่มีความคล้องกับตัวละครอีกคนนั่นก็คือตะวันฉายที่แสดงโดยแซมยุรนันท์เพื่อบ่งบอกความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ
บทความวิจัยหนึ่งได้มีการหยิบยกการตั้งชื่อของบุรพา

แม้บุรพาจะเป็นทิศตะวันออกที่มีดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นสู่ท้องฟ้า

ส่วนทางกับตะวันฉายที่คงความสว่างไว้เสมอค่ะ
แต่ที่ตะวันออกอย่างบุรพากลับมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกับละเวงนะคะ
นั่นก็คือการมีอารมณ์สินไม่คล้อยตามกับสังคม
แต่ก็แอบมีความแตกต่างกันอยู่บ้างบางจุด
นั่นก็คือละเวงนั้นเข้าใจชีวิต
แต่บูรพากลับไม่เป็นอย่างนั้น
บั้นปลายจึงไม่อาจพบความสุขที่แท้จริงค่ะ
และหนึ่งในนิสัยของบุรพาที่บทประพันธ์นำพาการแสดงของตัวสรัญยูให้เป็นไปนะคะ
ก็คือความเกียจคร้านและความไม่เข้าใจในชีวิตค่ะ
นำไปสู่ห้องแดงที่มีแต่ความวุ่นวาย
บทสนทนาตอนหนึ่งที่ระเวงถามว่า

และคำตอบของบุรพาที่ตอบกลับมาว่า
คงไม่หวังแต่พูดกันจริงเบื่อเรียนเต็มทีแล้ว

เหล่านี้นะคะล้วนผ่านการคิดอย่างลึกซึ้งของบทประพันธ์
บทละครที่ถ่ายทอดโดยนักแสดงมากฝีมือ
และหนึ่งในนั้นก็คือตัวสรรยูที่แสดงได้อย่างสมบทบาทค่ะ
เก้าอี้ขาวในห้องแดงจบลงนะคะ
ตัวสรรยูก็กลายเป็นนักแสดงดาวรุ่งบทละครเรื่องใหม่ต่อคิวรอฉาย
และเรื่องที่ถือเป็นการแจ้งเกิดในวงการละครอีกเรื่องก็คือ
ระนาดเอกซึ่งแสดงคู่กับนกสินใจในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ
โด่งดังและการยอมรับในฝีมือของตัวสรรยู
ทำให้ละครต่อคิวฉายเรียงกันทุกปีเลยนะคะ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ
ซึ่งประกบคู่กับนักแสดงหญิงแถวหน้ามามากมาย
ทั้งช่อง ห้า ช่อง สาม และช่อง เจ็ด
อย่างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กับบทบาทชายกลาง
ซึ่งประกบคู่กับมนฤดีก็เกิดกระแสฟีเวอร์
กลายเป็นชายในฝันของสาวผลตอบรับดีเกินคาด
ถึงขนาดที่ว่ามีการนำภาพยนตร์บ้านไซทองเมื่อ เจ็ด ปีก่อน
กลับเข้ามาฉายในโรงภาพยนตร์ใหม่อีกครั้ง
และหลังจากนั้นตัวสรรยูก็ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงยอดนิยมสองทศวรรษ
แห่งยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ ของวงการบันเทิงไทยค่ะ
ซึ่งมีผลงานการแสดงมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง ทั้งละครภาพยนตร์และละครเวที
และสุดท้ายนะคะหลายคนที่เคยได้รับชมเก้าอี้ขาวในห้องแดง
ก็คงคุ้นหูเป็นอย่างดีกับบทเพลงอยากลืมและเพียงความทรงจำ
บทเพลงที่ร้องโดยบูรพาซึ่งแสดงโดยชายที่ชื่อว่าตัวสรัญยูค่ะ
ใครที่คิดถึงใครที่อยากย้อนวานก็สามารถหาไปรับฟังกันได้
และแม้วันนี้ตัวสรัญยูจะจากไปแล้วแต่ผลงานการแสดงยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆเสมอค่ะ
ติดตามอัปเดตรอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ